คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนนครบาลตามจับ สิบแปด มงกุฎ
เพราะเขาบอกว่ารู้จักไหมนี่ใครนี่จ๋าแมนนะ

บอกว่าเป็นคนตำรวจคนสนิทของพบตร.

เดี๋ยวเรื่องโยกย้ายตำแหน่งนะจัดการให้ไม่ต้องห่วง
วิ่งได้เต้นได้โยกได้ย้ายได้
เงินถึงขึ้นได้แน่นอน
นายสายันปิมปาตันหรือแมนวัยสี่สิบเอ็ดปีคนนี้แหละค่ะ
ที่อ้างตัวว่าเป็นจ่าแมนคนสนิทของพบตร.
โดนรวบโดยละม่อมเลยนะคะที่คอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิท

แล้วก็ถูกนำตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ของกลางมีครบเนี่ยค่ะเครื่องแบบตำรวจยศนายดับตำรวจ
ปืนเก้ามมกระสุนปืนอีกสามสิบสองนัด
มีป้ายชื่อด้วยนะ ถูกต้องคือจ่าแมนเนี่ยชอบอ้างตัวบอก
โอ้ยซี้กันกับบิ๊กแป๊ะพบตรน่ะพลตำรวจเอก
เอ่อ จากทิพย์ชัยจินดาเออบิ๊กแป๊ะเนี่ย
เคยเป็นอดีตตำรวจคนสนิทอยู่วิ่งได้หมดแหละมีเส้น
อยากได้อะไรบอกสิ เป่าคดีได้ด้วย
เงินถึงเดี๋ยวกระซิบข้างหูเดี๋ยวไปหมดแหละ
ค่ะตำรวจหลายคนหลงเชื่อโดนหลอกไป
สุดท้ายพอโดนจับนายสายันคนนี้รับสารภาพบอกว่า
เคยทำงานเคยทำงานจริงแต่ไม่ใช่บิ๊กแป๊ะนะ
เคยทำงานให้นายสนทิลิ้มทองกุลเอาไปคนละเรื่องเลยค่ะ
เออเป็นอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตรนะนายสนทิเนี่ย
เคยทำงานให้เขาแล้วทำงานเป็นคนขับรถ

ต่อมานายสนทิติดคุกเอาว่างว่างงาน
ไม่รู้จะทำอะไรดีทีนี้ระหว่างที่อยู่กับนายสนทิจำได้ว่า
เคยเจอพลตำรวจเอกจากทิพย์พบตรแล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนาย
พอมีการแต่งตั้งโยกย้ายระดับตำรวจระดับสารวัตร
ถึงรองผู้กำกับในวาระที่ผ่านมาเนี่ย
มีนายหน้ามาติดต่อคุณบอกวิ่งเต้นตำรวจให้หน่อยได้ไหม
สักสองสามนาย วิ่งได้ที่ไหนอะรู้จักอะเคยเจอใช่
สนิทไหมไม่และต่อให้สนิททำได้ไหมก็ไม่ได้ไงคะ
แต่รับเงินเข้ามาบอกเออดำได้เดี๋ยววิ่งให้
แต่ทำให้ไม่ได้จริงก็เลยถูกแจ้งจับ
เพราะว่าเขาได้เงินไปสี่ห้าแสนบาทเนี่ย
ส่วนเครื่องแบบตำรวจถามว่าไปเอามาจากไหนล่ะ
สั่งตัดทั้งนั้นแหละครับเอามาติดรถยนต์เวลาขับไปไหนมาไหน
ความสะดวกตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนมีคดีติดตัว
มีหมายจับค้างเก่า เอาไว้เป็นยันกันผี

รีบยกมือเลยบอกผมขอกราบขอโทษพบตร.
ผมอยากกราบเท้าขอโทษเลยท่านไม่เกี่ยวข้องอะไร

ตอนนี้ตำรวจขยายผลแล้วเขาบอกว่ามีผู้ร่วมขบวนการ

ย้ำเลยนะคะขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยตำรวจฝากมา
ไม่มีใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละที่จะสามารถวิ่งเต้นช่วยเหลือคดีได้

ส่วนตำรวจก็อยากจะเตือนอีกด้วยเหมือนกัน
การแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งเขามีหลักเกณฑ์และระเบียบชัดเจน
อย่าคิดว่าสนิทอย่าคิดว่าใหญ่อย่าคิดว่าเส้นถึง
แล้วจะโยกจะย้ายตามใจได้
ย้ำใครถูกจาแมนคนนี้หลอกมาแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะ
ตอนนี้จ่าแมนมีสามคดีแน่นเลยค่ะ
ทั้งมีอาวุธปืนมีเครื่องวิทยุและความผิดเกี่ยวกับเครื่องแบบตำรวจ
ก็จะอายัดตัวต่อจากหมายจับเก่า สองถึงสาม คดีด้วย